ติดตามความเคลื่อนไหวเรื่องการเมืองนะครับในช่วงเวลานี้ยังมีกระแสพุ่งเป้าไปที่การทำงานของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตนะครับ
ขณะเดียวกันรองเลขาธิการกรกตวันนี้ออกมาระบุว่ามีกระบวนการที่พยายามใส่ร้ายการทำหน้าที่ของกกต.
ส่วนวันพรุ่งนี้นายศรีสุวรรณจันยาจะนำรายชื่อประชาชน ที่รวบรวมมานะครับเพื่อยื่นถอดถอนกกตทั้งเจ็ดคน ติดตามจากรายงานครับ
นายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยระบุเหตุผลที่วันพรุ่งนี้จะนำรายชื่อประชาชนที่รวบรวมได้ไปยื่นร้องต่อปปช.เพื่อขอให้ถอดถอนเจ็ดกกต.ว่า
ราะหลายคำถามไม่ได้รับคำตอบ บางคำตอบชี้แจงไม่กระจ่าง จนทำให้สังคมตั้งข้อกังขา พร้อมยืนยันไม่เป็นห่วงว่าจะถูกฟ้องกลับ เพราะที่ผ่านมาแสดงความเห็นอย่างตรงไปตรงมาไม่เคยกล่าวหาใคร
เรื่องคิดสูตร คนจะได้รับการเลือกตั้งบัญชีรายชื่อหรือไม่อย่างไรเนี่ยกกตต้องเคลียร์มาตั้งแต่ก่อนที่จะ มีการเลือกตั้งแล้วเพื่อให้ประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งเนี่ยไปใช้สิทธิ์แล้วคิดว่าถ้าฉันทุ่มคะแนนให้กับพรรคนี้บุคคลนี้เนี่ยสุดท้ายเนี่ยปาร์ตี้ลิสต์จะได้มากน้อยอย่างไรเนี่ยมันทำให้คนเนี่ยอยากที่จะ

ต้องทำทุกอย่างด้วยความรอบคอบ งานที่ทำก็เป็นงานที่ ผมเรียกว่าเสียสละ
แล้วก็มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ เกี่ยวข้องกับคนจำนวนมาก
แล้วก็โอกาสพลาดก็จะมีอยู่ได้ในหลายๆจุด
ดังนั้นก็ให้กำลังใจกกตชุดปัจจุบัน
ว่าท่านจะต้องดำเนินการเรื่องราวต่างด้วยความรอบครอบ
นอกจากนี้นายสมชัยยังแนะนำให้กกตเปิดเวทีรับฟังความเห็นจากฝ่ายต่างๆก่อนประกาศรับรองผลสส.
เพราะเชื่อว่าสิ่งที่กำหนดมาในวิธีคิดอาจผิดพลาด
วิธีคิดที่แตกต่างของแต่ละฝ่ายไม่ได้มีปัญหาที่ข้อกฎหมายแต่อาจเกิดจากไม่ได้ทำความเข้าใจร่วมกัน
ขณะที่พรรคเพื่อไทยนัดหารือฝ่ายกฎหมายในวันที่ สิบ เมษายนนี้ หลังทราบวิธีการคำนวณสสแบบบัญชีรายชื่อของกกตแล้ว
โดยนายภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพักมั่นใจข้อสรุปของกกตน่าจะคลาดเคลื่อนจากสิ่งที่รัฐธรรมนูญกำหนด
หากยังยืนยันใช้สูตรคำนวณเดิมพรรคเพื่อไทยจะยื่นหนังสือคัดค้านอย่างเป็นทางการเพื่อให้ทุกอย่างไปสิ้นสุดในชั้นของศาลรัฐธรรมนูญ
นายแสวงบุญมีรองเลขาธิการกกตเชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มีความพยายามของคนบางกลุ่มที่ต้องการจะกล่าวหากกตว่าจัดการเลือกตั้งไม่โปร่งใสเป็นธรรมทั้งก่อนระหว่างและหลังการเลือกตั้ง
แต่ข้อสงสัยและข้อกล่าวหาทั้งหมดกกตก็สามารถชี้แจงที่มาที่ไปได้ทุกเรื่อง มั่นใจทำทุกอย่างด้วยความโปร่งใส
จากกรณีตั้งข้อหานายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกคสชยืนยันว่า
ผู้ถูกกล่าวหาได้รับสิทธิตามกระบวนการยุติธรรมตามปกติได้รับสิทธิคุ้มครองตามกฎหมายเพื่อให้ทุกฝ่ายได้พิสูจน์ความจริง
การเรียกร้องตามบทบาทขององค์กรสามารถทำได้
แต่ควรหลีกเลี่ยงที่จะทำให้สังคมไทยเกิดการแบ่งฝ่าย
เพื่อวางบทบาทขององค์กรในจุดที่พอเหมาะพอควร
ส่วนกรณีที่ สิบสอง ตัวแทนจากนานาชาติ
เข้าร่วมสังเกตการณ์การเข้ามอบตัวของนายธนทรที่สนปทุมวัน
หลังจากโฆษกระทรวงการต่างประเทศออกมาเปิดเผย
ว่านายธนทรเป็นฝ่ายติดต่อไปยังนานาชาติเอง
นางสาวพันนิกาวนิษฐ์โฆษกภักดิ์อนาคตใหม่ระบุว่า
แม้นายธนทรเป็นผู้เชิญเอง
ถ้าไม่ใช่ประเด็นที่ตัวแทนนานาชาติกังวล
ก็คงไม่มาร่วมติดตามสถานการณ์
โดยเฉพาะความผิดกฎหมายความมั่นคงตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก
ข้อหายุโยงปลุกปั่นซึ่งถือเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมาก